อีกหนึ่งคดีนะฮะเป็นคดีรุมโทรมหญิงอายุสิบสองปีนะฮะ
ก็เป็นเยาวชนห้าคนล่าสุดก็ถูกควบคุมตัวได้ทั้งหมด
นำตัวส่งเข้าสถานพินิษฐ์แล้วยอมรับสารภาพทั้งหมด
ก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันโทรมหญิงครับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจ
ภูทรเมืองสระบุรีคุมตัวเยาวชนชายรายที่ห้าที่ร่วมกันก่อเหตุ
รุมโทรมเด็กหญิงวัยสิบสองปีไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัว
จังหวัดสระบุรีครับเพื่อให้สารไต่สวนและพิจารณา
มีคำสั่งควบคุมตัวผู้ต้องหาหลังจากแม่ของเยาวชนรายนี้
พาไปมอบตัวที่สถานีตำรวจภูทรเมืองสระบุรีครับ
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันโทรมหญิง
และสารก็มีคำสั่งให้ส่งตัวผู้ต้องหาไปควบคุมที่สถานพินิษฐ
และคุ้มครองเด็กจังหวัดสระบุรีเช่นเดียวกันกับอีกสี่คน
ที่ร่วมกันก่อเหตุและถูกส่งตัวไปแล้วก่อนหน้านี้ครับ
จากการสอบประคำเบื้องต้นทั้งหมดนะฮะทั้งห้าคนรับสารภาพว่าร่วมกันก่อเหตุจริงๆ
ส่วนแนวทางการสืบสวนของตำรวจยืนยันว่าตอนนี้พบผู้ร่วมกระทำความผิดเพียงห้าคนนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่าเดี๋ยวเจ็ดคนบ้างเดี๋ยวเก้าคนบ้าง
ตอนนี้ยังยืนยันว่ามีเพียงห้าคน
ผู้ต้องหาทั้งหมดให้การสอดคล้องกันและยังไม่ซัดทอดไปถึงบุคคลอื่น

ยังไม่ได้ซัดทอดไปถึงแฟนของเพื่อนของเด็กอายุสิบสองที่มาด้วยนะครับ
อื่นซึ่งรวมไปถึงเจ้าของร้านขายของสิบบาทที่ว่าไป
ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่แล้วก็อยู่ระหว่างการเชิญตัวมาสอบปากคำ
ทางด้านพลตำรวจตรีสมหมายประสิทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุ
ก็เปิดเผยว่า ในทางคดีนะครับ ในทางคดีทางเพศที่เกี่ยวข้องกับเด็กและ
เยาวชนเนี่ยซึ่งในกรณีที่ผู้เสียหายเป็นเด็กอายุเพียงสิบสองปี
ก็ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดใดเกี่ยวข้องกับคดี รวมไปถึงการดำเนินคดี
กับผู้ที่กระทำความผิดเพราะว่าเกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อจิตใจของผู้
เสียหายในระยะยาวอย่างที่บอกคุณผู้ชมและอย่างที่คุณผู้ชมทราบดีว่า
ตอนนี้จิตใจของเด็กแล้วครอบครัวเนี่ยย่ำแย่มาก น้องจิตใจย่ำแย่
คุณพ่อต้องย้ายน้องออกไปเพื่อไปเยียวยาสภาพจิตใจกันเลยนะครับแต่
ตำรวจให้คำยืนยันว่าตำรวจจะทำงานอย่างเต็มที่และมีมาตรฐานพร้อมย้ำด้วยว่า
จะสอบสวนขยายผลไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอย่างแน่นอนนะครับ
วันหนึ่งเหยื่อคดีไหนก็แล้วแต่นะครับที่เกี่ยวกับเพศ แล้วเป็นเด็กเนี่ย
ในคดีไหนก็แล้วแต่ผมไม่ได้ระบุว่าคดีไหน
วันหนึ่งเขาอายุ ยี่สิบ สมมุติ เผอิญไปเปิดคลิปเจอ ของอะไรที่เป็นคลิปดูย้อนหลังก็แล้วแต่
ผมว่าแผลในหัวใจเขาอักเสบขึ้นอีกที คดีเนี่ยทำเต็มที่แน่นอนนะครับ
ผมมาเช้าผมก็มาดู บ่ายผมก็มาดูนะครับ
มาตรฐานพนักงานสอบสวนเรามีระยะเวลา มีข้อกำหนดมีระเบียบมีกฎหมาย
เหยื่อที่มีอายุน้อยๆถูกกระทำเนี่ย คนกระทำจะเป็นใครก็แล้วแต่
ยายของเด็กหญิงวัยสิบสองปีก็ให้เข้าให้ปากคำเพิ่มเติมด้วย
โดยเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็เข้าไปดูแลช่วยเหลือ
เพราะว่าครอบครัวของฝ่ายแม่ไม่ได้มีงานทำ

ก็เสนอให้แม่แล้วก็เด็กหญิงผู้เสียหายเนี่ย
มาอยู่ในความดูแลของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสระบุรี
แล้วก็ฝึกอาชีพให้กับแม่ด้วย
แต่แม่ของน้องยืนยันว่ายังคงต้องการดูแลลูกสาวด้วยตัวเอง
แล้วก็จะขอปรึกษาพ่อของเด็กก่อนว่าจะทำอย่างไรต่อไปนะครับ
คดีนี้คนให้ความสนใจกันเยอะนะคะ
เพราะว่ามันมีประโยคเด็ดจากตำรวจ

รับบริจาคเงินจากชาวบ้านจากประชาชน
ส่วนประเด็นที่สองเนี่ยแหละค่ะเป็นประเด็นที่ถูกวิภาควิจารณ์หนักมาก
เพราะว่ารองโฆษกตำรวจพูดออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่า
ผมกล้าพูดได้เลยมีอยู่หลายคดีที่ออกมาแล้วเนี่ยเป็นคดีโอละพ่อ
คือชาวเน็ตได้ยินแบบนี้แล้วก็วิภาควิจารณ์กันหนักจริง
ให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงของเขาก่อนแล้วกันค่ะ
จากคดีลักษณะแบบนี้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับคดีมาดำเนินคดีมา
ผมกล้าพูดได้เลยว่ามีอยู่หลายคดีที่สุดท้ายแล้วออกมาเป็นลักษณะโอละพ่อ
ผมบอกได้เลยแต่อย่างไรก็ตามเมื่อกฎหมายนะครับได้ระบุไว้ว่าการกระทำความผิด
แม้ว่าอายุของตัวผู้กระทำความผิดนั้นจะสามารถที่จะไม่ต้องรับโทษ
หรือผิดไม่ต้องรับโทษลักษณะแบบนี้นะครับก็คงต้องดำเนินการต่อไป
แต่อยากจะฝากว่าสิ่งที่มันสะท้อนของเราคืออะไรฮะ
มีความเสียหายมาพบพนักงานสอบสวนพบตำรวจสืบสวนสอบสวนได้ตัว
สุดท้ายความจริงปรากฏมาคือเป็นความสมยอมกัน
อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงเคสนี้นะแต่ผมอยากจะฝากไปว่าอยากให้ไปดูกัน
พอเสียงนี้สังคมได้ยินก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า
อ้าวท่านเหมือนท่านไปชี้โพรงว่าคดีนี้มันจะมันจะพลิกหรือเปล่า
คืออย่างที่บอกว่าคือจบจับมาแค่ประโยคที่บอกว่าผมกล้าพูดได้เลย
มีอยู่หลายคดีที่สุดท้ายแล้วคดีออกมาโอละพ่อ
แต่ว่ารองโฆษกเองก็พูดไว้ชัดเจนนะคะว่า
ชัดเจนว่าไม่ได้หมายถึงคดีนี้นะแต่ว่าหลายคดีมันออกมาเป็นแบบนั้นจริง
จริงเราก็เคยอ่านข่าวกันก็มีแต่ก็อย่างที่บอกนะคะ
ด้วยอายุเท่านี้ต่อให้เป็นข่มขืนหรือสมยอมมันก็ผิดกฎหมายอยู่ดี
คือเรื่องนี้ค่ะอย่างที่บอกว่า ชาวเน็ตเขาไม่พอใจกับคำพูดประโยคนี้
เขามองว่าเหมาะสมเหรอตำรวจเป็นกลไกสำคัญในการให้ความยุติธรรมนะ
แล้วผู้เสียหายเป็นเด็กหญิงอายุแค่สิบสองปีเอง
ประโยคนี้ออกมาจะทำให้คนอื่นเข้าใจผิดไหม
แล้วมันจะส่งผลกระทบในการดำเนินชีวิตต่อไปในอนาคตของเด็กหญิงคนนี้หรือเปล่า
ชาวเน็ตเขาก็เลยไม่พอใจกันแต่ก็อย่างที่บอกอะ
เพราะว่ารองโฆษกก็ย้ำแล้วว่าไม่ได้หมายถึงคดีนี้หมายถึงคดีอื่นแต่ก็มันเป็นประเด็นไปแล้วนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะคุณผู้ชมคือการรับบริจาคเงินของพ่อของเด็กหญิงผู้เสียหาย
คือคุณพ่อเนี่ยเขาโพสต์เฟซบุ๊ก
บรรยายถึงมรสุมชีวิตและความยากลำบากที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
ยาวเหยียดนะฮะ ใจความคร่าวๆก็บอกว่า
ตอนนี้เครียดมากกับปัญหาหลายอย่างที่เกิดขึ้น
แต่จะสู้และยิ้มรับมันไปให้ได้ถึงที่สุดมีเรื่องให้เครียด
ทั้งเรื่องคดีความที่เกิดกับลูกสาวคดีทำร้ายร่างกายของผม
ก็คือคดีที่คุณพ่อไปทำร้ายอดีตประธานอบตรวงพึ่งที่เข้ามาไกลเกลี่ยที่บอกว่า
ให้หมื่นนึงแล้วจบคดีได้ไหมนั่นแหละค่ะ แล้วก็บอกด้วยว่ารถแจ๊สก็เสียจากที่โดนชนมา
ต้องหยุดรับงานเพื่อไปดำเนินคดีเรื่องจิตใจลูกสาวอีก
เรื่องที่ยายป่วยเป็นอมภาษณ์แล้วก็รายจ่ายที่ต้องใช้ต่าง
ทนายความในคดีค่าโทรศัพท์ก็ค้างเรื่องความเป็นอยู่
และอื่นๆอีกมากมายคือเหมือนเป็นการระบายความในใจ นะคะ อืม
แล้วก็มรสุมชีวิตที่ต้องพบเจอณตอนนี้ หลังจากที่โพสต์นี้ออกไปเนี่ยนะคะ
คุณพ่อก็บอกด้วยนะว่าเขาต้องหาทางออกด้วยการเอารถแจ๊สไปเข้าไฟแนนซ์ก่อน
เพื่อจะหาเงินมาใช้จ่ายแล้วค่อยทำงานหาเงินมาใช้หนี้ต่อไปในอนาคต
ชาวเน็ตเห็นแบบนี้ก็ส่งข้อความไปขอเลขบัญชีแล้วก็โอนเงินไปช่วยเหลือค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือคุณแท็คพารันยูดารานักแสดง
ที่เคยโพสต์แสดงความคิดเห็นเพิ่มโทษประหารคือข่มขืนเท่ากับประหารจำได้ไหมคะ
เนี่ยคุณแท็กโพสต์สลิปการโอนเงิน ห้าหมื่น บาทสองสลิป

เพื่อช่วยเหลือคุณพ่อของเด็กหญิงผู้เสียหายที่กำลังมีปัญหาเรื่องเงิน
เนี่ยค่ะเนี่ยคนกดไลค์ไปหมื่นห้า
แท็กบอกผมรีบโอนเลยให้พ่อให้ไปช่วยเรื่องคดี

คุณแท็กโอนไวค่ะเรื่องนี้ก็ช่วยเหลือ
ซึ่งแต่ก็ต้องระวังเพราะว่าตอนนี้มันก็มีมิจฉาชีพที่ฉวยโอกาส
นี่ไง มีมิจฉาชีพแอบอ้างในการช่วยเหลือเป็นช่องทางในการหลอกลวง
คือแอปบอกว่าเนี่ยเป็นพ่อของน้องผู้เสียหาย
รับเงินบริจาคบางคนโอนผิดบัญชีก็มี

เขาก็คุณพ่อก็โพสต์เฟซบุ๊คเอาไว้ว่า
เขาเนี่ยบัญชีเดียวมีบัญชีเดียวที่คุณแท็กโอนนี่แหละ

ถ้าใครอยากจะช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ก็ติดต่อไปโดยตรงก็แล้วกัน
เข้าไปดูได้นะคะเฟซบุ๊คเขาก็หาง่ายแหละ